เอามาเรื่องนี้ดีกว่าท่านผู้ชมครับเรื่องของการ ปลอมรูป
หรือว่าเรื่องราวตัวตนของมิจฉาชีพแล้วก็ไปหลอกผู้คนผ่านสื่อออนไลน์
ออนไลน์ค่ะอ่ามันก็มีหลายกรณีแต่อันเนี้ยโอ้โห
เห็นข่าวแล้วไม่น่าเชื่อ คือไม่น่าเชื่อสองอย่าง จริง
คือไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนกล้าปลอมว่าเป็นลูกสาวของบิ๊กแดง
แล้วไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนเชื่อ เออ ใช่
บิ๊กแดงท่านไม่เกี่ยวนะฮะ มีรูปให้เห็นนิดนึงเพื่อให้รู้ว่า
ท่านพบทบพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ท่านคือท่านนี้
ท่านคงรู้จักอยู่แล้วส่วนผู้หญิงคนนี้นะ
คือคนที่ไปปลอมตัวเป็นลูกสาวของพบทบ
อันนี้คงเป็นหน้าตาที่แท้จริงแล้วล่ะชื่อนามสกุลจริงอะไรเขามีหมดแล้วนะครับ
มีคนหลงเชื่อเยอะนะฮะแล้วไม่ใช่แค่คนแบบทั่วไปที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลข่าวสาร
บางคนเป็นนักร้อง ใช่ บางคนเป็นนักกีฬาสนุกเกอร์ระดับโลก
เป็นนักสนุกที่มีชื่อเสียงของไทยถึงขั้นจะแต่งงานก็มีเลยนะอ่า
ที่เขานำเรื่องนี้มาเผยแพร่ในโลกออนไลน์เพื่อเปิดเผยพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้
แล้วก็จะได้แจ้งเตือนภัยกันด้วยบอกว่ามีผู้หญิงปลอมโปรไฟล์นะครับ
แล้วก็ปลอมเรื่องราวอ้างตัวเป็นลูกสาวของผู้บัญชาการทหารบก
มีคนตกเป็นเหยื่อทั้งนักธุรกิจดังซึ่งยังไม่รู้ชื่อ
แต่ว่านักธุรกิจดังเนี่ยเพจวิกเรียนบอกว่า เสียเงินไปกว่าสองล้าน
โอนให้นะครับนักร้องจากเวทีประกวดดังนะครับ
แล้วก็นักกีฬาชื่อดังคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยถึงขั้นเตรียมแจกการ์ดแต่งงานกันเลย
ค่ะ อันนี้นักร้องนะฮะท่านผู้ชมครับ
จินดาวิริยะแสงจันทร์หรือจินเดอร์วอยซ์ซีซั่นหกนี่อันนี้ตอนที่เขาประกวดนะครับ
แต่วันนี้เขากลายเป็นผู้เสียหายเพราะถูกผู้หญิงคนนี้หลอกนะครับ
พฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้คือจะอ้างตัวเป็นเชื้อพระวงศ์นะเป็นหม่อมราชวงศ์นะครับ
และเป็นลูกสาวของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกท่านปัจจุบัน
แล้วก็นี่เห็นไหม แล้วดูสิมีข้อความเหมือนพ่อคุยกับลูกเหมือนพ่อ
เพราะว่าตอนที่ไปหลอกคนนะ ทางเฟซบุ๊กทางโลกออนไลน์คุยด้วยอะไรด้วยก็แล้วแต่เนี่ย
ฉันคือลูกสาวบิ๊กแดง ดึงเข้ามากรุ๊ปไลน์ของครอบครัวเลย ค่ะ
นี่เห็นไหมชมรมคนรักเสแดงอันนี้คือกรุ๊ปของครอบครัว
แล้วนอกจากจะคุยกันเองแล้วนี่คุณพ่อมาคุยด้วยเนี่ยเห็นไหม
อืมเนี่ยคุณพ่อเนี่ยมีรูปเอารูปของท่านแล้วใช้ชื่อพบทบอภิรัต
อืมเห็นไหมมีรูปของพลเอกอภิรัตมาเลยยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับ
นี่คือของปลอมนะฮะท่านผู้ชมครับอย่างเช่นเนี่ยมีข้อความพิมพ์มา
ลูกสาวผมสองคนผมรับประกันว่าเด็กสองคนไม่มีนิสัยทำอะไรรับหลังใคร
อะไรแบบนี้นะ แล้วมีมาตอบด้วยนะป๊านอนดึกจังอะไรพวกนี้
เหมือนถามตอบถามตอบ เออเนี่ย ช่างทำช่างกล้าทำ
มีอะไรก็ มาคุยกันเนี่ยจะได้มาอยู่ครอบครัวเดียวกัน
ใช้ชีวิตด้วยกันไม่ต้องกลัวผมจะดุจะว่าผิดว่าไปตามผิดอะไรเนี่ย
โอ้โหเหมือนเหมือนคุยในหมู่ครอบครัวเอาลองฟังพ่อหนุ่มคนนี้ก่อนนะครับ
จินเดอร์วอยซ์ซีซั่นหกนะชื่อจริงคือจินดาวิริยะแสงจันทร์
นี่เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกหลอกค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับนะ
แล้วก็พร้อมเปิดเผยเรื่องราวเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนคนอื่นด้วย
ผู้หญิงคนนี้ ชื่อนางสาววนิดาทองตุ้มหรือเฟียนะ
อ้างตัวเป็นลูกผู้บัญชาการทหารบกที่จินเดอร์วอยซ์บอกปลอมชื่อเป็นหม่อมราชวงศ์ด้วย
ทักแชทติดต่อมาหาเขามาหลอกลวงตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมถึงปลายเดือนมิถุนายนนะครับ
โดยระหว่างที่มีการติดต่อพูดคุยกันนั้นก็ได้ดึงเขาเข้ากลุ่มครอบครัว
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีการหลอกเงินแล้วอย่างเช่น ขอ เงิน
อ้างว่าต้องจ่ายค่าซ่อมบ้านสองหมื่นบาท อ้างว่าขาดเงินค่าเทอม
ถ้าไม่จ่ายเนี่ยจะไม่ได้เรียนอันนี้ก็อีกสองหมื่นบาท
ก่อนจะมารู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นลูกสาวพบทบ
ก็เป็นผู้หญิงทั่วไปนะครับหาเงินจากการหลอกลวงผู้ชายที่มีชื่อเสียง
มีผู้เสียหายที่เป็นคนดังหลายคนแต่ไม่กล้าแจ้งความเพราะกลัวอับอาย
ก็เลยปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้ไปหลอกคนอื่นได้ต่ออีกนะครับ
แจ้งตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวผู้หญิงคนนี้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะเพจบิ๊กเรียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้เวลาสืบหารวบรวมหลักฐานพฤติกรรมของหม่อมกำมะลอคนนี้นะคะ
ทำให้พบว่านางสาววนิดาทองตุ้มหรือเฟียคนนี้ แอบอ้างลักษณะเดียวกัน
แล้วก็ไปหลอกนายนบพลแสงคำหรือฉายาหมูปากน้ำสนุกเกอร์มืออันดับยี่สิบแปดของโลก

ไปตีสนิทเขาไปทักแชทเขาทางเฟซบุ๊ก แล้วก็เนี่ยตอนนั้นคือคุณหมูปังน้ำเนี่ยอยู่เมืองนอกไง

ก็เชื่อเชื่อจนเหมือนคบหาเป็นแฟนกันเลยนะคุณภาคภูมิ
แล้วสาวแสบคนนี้นะเฟียคนนี้ทำการ์ดแต่งงานขึ้นมาเลยจ้า
แล้วโทรศัพท์ไปขู่กลางรายการเลยในรายการที่เขาแข่งสนุกเกอร์กันอะ
ครูต้องสิทธิ์ชอยคือเหมือนกับประกาศแต่งงานกลางรายการอะ
ติดต่อเข้าไปกลางรายการแล้วก็ประกาศแต่งงานมีเนี่ยการ์ดแต่งงานอะไรเสร็จสับ
ต้องให้ผู้บรรยายเขาประกาศออกมา ใช่หมูปากน้ำบอกโอ้โหไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
เสียหายนะก็เลยมีการร้องทุกข์เอาไว้
นนางสาววนิดาทองตุ้มหรือเฟียคนนี้ถูกออกหมายจับ
ก็ที่ไปขู่กลางรายการเนี่ยขู่คุณศักดารัตนสุบันเลยนะ
กำลังบรรยายอยู่อะ โอ้โหสุดยอดมากเลย
สามสิบกรกฎาคมสิบเอ็ดโมงจะไปพบพนักงานสอบสวน
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีของตัวเองที่สอนอวังทองหลางนะฮะ
จะไปสอบถามว่าที่นางสาววนิดาทองตุ้มอ้างเป็นหม่อมรัชวงศ์ลวงโลก
เนี่ยหลอกทักแชทคนดังตุ๋นเงินตอนนี้ออกหมายเรียกหรือหมายจับคืบหน้าไปถึงไหนยังไงแล้วบ้าง
ซึ่งเพจบิ๊กเรียนบอกว่าล่าสุดนะครับตรวจสอบไปแล้วพบว่าทางกองทัพไทยในฐานะผู้เสียหาย
กรณีมีคนอ้างเป็นลูกพบทบแล้วก็หมินเบื้องสูงไปร้องทุกข์แจ้งความเอาผิด
กับนางสาววนิดาทองตุ้มแล้วที่สอนอทุ่งสองห้องและสารอนุมัติหมายจับกลุ่มแล้วนะครับ
มีความผิดข้อหาพรบคอมพิวเตอร์และนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
มีหมายจับเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ ตอนนี้นางสาววนิดาก็ยังมีการหลบหนีหมายจับอยู่ด้วย
คือหมายจับเนี่ยความจริงขอแล้วก็ออกไว้ตั้งแต่ยี่สิบสี่เมษายนสองห้าหกสองนะ
แสดงว่าก่อเหตุมานานแล้วนะครับแล้วก็ยังมาก่อเหตุเรื่อย
คดีเดิมทหารแจ้งความสารอนุมัติหมายจับแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหก
ไม่รวมคนอื่นที่เขาแจ้งความแล้วและยังไม่แจ้งความก็อีกเยอะ โอ้โห
เลยนะ ใช่ค่ะทีนี้ทางกองทัพบกเขาออกมาชี้แจงนะคะ
พันเอกวินไทยสุวารีโคศกกองทัพบกนะคะออกมาชี้แจงแบบนี้เลยค่ะ
ก็เลยฝากเตือนประชาชนต้องระมัดระวังอย่าหลงเชื่อว่าเป็นบุคคลมีชื่อเสียง
รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแบบนี้ต้องระมัดระวังให้มากนะคะ
และเรื่องนี้ก็มีการกำชับให้ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
แต่ท่านไม่ได้ใช้ชื่อแบบนี้ ไม่ได้ใช้รูปโปรไฟล์แบบนี้ด้วย ใช่
ส่วนใหญ่คนที่เขามีตำแหน่งมีชื่อเสียงเขาใช้รูปคนอื่น
ใช้ชื่ออื่นด้วยซ้ำเขาไม่มาบอกเลยว่าเออฉันเป็นใครคุณคุยกับใครอยู่

แต่ถ้ามีไลน์จากพี่ทักไปหา คุณเข็มมาสอนว่าขอยืมเงินเนี่ย